ตูสู่ภาคเหนือ ไปที่วัดแห่งนี้เขาบอกว่ามีของดีของเด็ดแต่คุณต้องไปไขปริศนาก่อนนะครับเออมีอะไรดีบ้าง ค่ะ
ถ้าไขออกได้โอกาสเป็นเศรษฐีก็มีเขาว่าอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้

วัดศรีอุทุมพรไง ค่ะ
หรือที่ชื่อที่ชาวบ้านเขาคุ้นเคยวัดหลวงพ่อจ้อย ค่ะ
ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านเขาเดินทางมาแก้บนแบบไม่ขาดสาย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้า โอ้โหหัวกระไดวัดไม่เคยแห้ง อืม ค่ะ
เขาบอกว่าชาวบ้านนั้นนะครับหลายคนเคยถูกรางวัลจากที่นี่ถูกจากอะไร

ปริศนาของเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่ไง
ที่นี่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนจริงนะ
ไหนก็ไหนแต่ก่อนอื่นนะไปกราบไหว้พระประธานก่อนนะ

เสร็จปั๊บค่อยมากราบไหว้ท่อนตะเคียนตรงนี้

คราวนี้แมชนี้เป็นยังไงบ้างนี่คือปริศนาล่าสุดในวันนี้ฮะ

นกกับหงเก้าตัวขึ้นบนเสือเจ็ดตัวลงต่ำ

มีทั้งอะไรมีหงมีเสือ
หงนี่พอรู้นะหงนี่พอรู้เพราะล่าสุดก็เพิ่งจะชนะมา
หงแดงอะนะ เออรู้จักดี
ไม่เกี่ยวอะไรกับหงที่แม่ตะเคียนบอกเลยอะ
เอาแต่อย่างนี้ละกันนะเขาบอกว่าถ้าคุณคิดออกแล้วอะไรแล้วเนี่ย
บริการครบจบที่เดียวนะคะ นึกออกก็ไปที่แผงได้เลย
แต่อย่าลืมถ้าคือไปช้าเนี่ยอาจจะหมดนะสิ่งที่เราต้องการกับเพื่อนต้องการอาจจะเหมือนกัน
อก็ทำไปเล่นไป เออมันเป็นปัญหาตลอดนะเรื่องนี้อะนะคะ